คุณผู้ชมครับการเดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามสถานที่ต่าง
จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวจะต้องช่วยกันรักษาและก็คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาตินั้นๆให้เหมือนเดิมให้มากที่สุดนะครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับการทำงานของอุทยานแห่งชาติเขาศกนะครับที่ได้ริเริ่มจัดสร้างศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยว
เพื่อนำร่องให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ไปติดตามจากรายงานครับ

ของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาศก

อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

โดยเฉพาะระบบการจัดการน้ำเสีย
ให้กลายเป็นน้ำดีก่อนปล่อยน้ำทิ้ง

ทรัพยากรธรรมชาติ

เนื่องจากเราเป็นหน่วยงานทางราชการ

ระบบบำบัดน้ำเสียนะครับตอนนี้เราก็เริ่ม

เรากำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็คง

ก็เป็นการบำบัดที่

วิธีการนะครับซึ่งจะบำบัด

ในน้ำเลยนะครับซึ่งเราจะเป็นตัวอย่างให้แพ

ชาติเขาศกเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์

ได้รู้สึกว่ามีธรรมชาติ

เราจัดการทั้งในเรื่องของ

แล้วก็มีการประชุมกันนะครับมีมาตรการ

ที่สิบสองแพเขาก็ต้องมีไร้กาด

แล้วก็วางทุ่นไข่ปลานะครับเป็นแนว
ให้รู้ว่าอาณาเขตในการว่ายน้ำเนี่ย

เพื่อป้องกันเนี่ยเรือซึ่งจะเข้ามานะครับ
จอดเทียบท่าแล้วอาจจะใบพัดนะครับ

นอกจากการออกแบบแพร่เชิงอนุรักษ์
ที่มีระบบการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ

และถูกต้องตามรูปแบบที่กฎหมายกำหนดแล้ว

ที่ถูกเรียกว่าคลองคะ

ยังสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาเที่ยวชมกันอย่างไม่ขาดซ้าย

มองเห็นทิวทัศน์และธรรมชาติของขุนเขา

ได้อย่างชัดเจนและสวยงามที่สุด

กุ้ยหลินเมืองไทย ที่เนี่ยเขาศกเนี่ยเห็นว่าธรรมชาติสมบูรณ์ คนก็เลยเข้า

การดูแลอุทยานแห่งชาติดูแลทรัพ
พยากรเนี่ยมันทำให้เกิดรายได้

ด้วย คนที่มาเที่ยวทั้งคนไทยต่างต่างประเทศทั้งหลายที่
เสียนี้เขาทำอยู่ แต่กำลังทำให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเขาก็จะทำแล้วก็เอาขึ้นไปทิ้งบนข้างบนบนบก อันนี้เรามีมาตรการของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ

ก็ต้องมาดูมาตรฐานแบบนี้ แล้วก็ทำตามเรา
ไม่ใช่แค่ทัศนียภาพที่สวยงามรอบแพคลองคะเท่านั้นที่น่าหลงไหล
ราคาหลักพันของแพร่แห่งนี้ที่ต่างจากราคาของแพร่เอกชนทั่วไป
ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้นักท่องเที่ยวทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้ง่าย
และยังมีโอกาสเข้ามาเที่ยวชมทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามได้อย่างเท่าเทียมกัน
ปัจจุบันการเดินทางมาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยม
โดยเฉพาะโปรแกรมการท่องเที่ยวรูปแบบแพบ้านพัก อย่างแพคลองคะแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
รองจากแพร่เอกชนที่มีอยู่ในพื้นที่เดียวกันจำนวน สิบสอง ราย
อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปีด้วย